เพราะว่ามีการนำร่างน้องแอ๋มนักศึกษาสาวปริญญาโท
ที่ถูกแทงเสียชีวิตที่อพาร์ทเมนต์ที่สหรัฐ
นำร่างกลับมาถึงที่เมืองไทยแล้วนะคะ

ครอบครัวของน้องแอ๋มมีทั้งคุณพ่อ
คือคุณพ่อปภาวินหลีนวรัฐ
รวมถึงคุณอาคุณอากฤษดาหลีนวรัฐ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ก็เดินทางมารับศพนางสาวกรกมลหลีนวรัฐ
หรือว่าน้องแอ๋มอายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ
บรรยากาศเมื่อคืนนี้คือเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีรถของโรงพยาบาลธัญบุรีมารับศพ
กลับไปไว้ที่วัดนาบุญศาลาสองถนนรังสิต
นครนายกอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี

มีแต่ครอบครัวที่นั่งรถตู้ไปรับศพนะคะ
ซึ่งจะมีการสวดพระอภิษฐรรมเจ็ดคืน
แล้วจะเริ่มสวดหนึ่งทุ่มของทุกวัน

สวดไปจนถึงคืนวันพุธที่ ยี่สิบหก กันยายน
แล้ววันพระฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
เวลาสี่โมงเย็นจะมีพิธีชาปนกิจศพ
แต่เมื่อวานนี้ก่อนที่ครอบครัวจะไปรับร่างของน้องแอ๋ม
เราก็มีโอกาสได้พูดคุยกับทางด้านคุณอาของน้องแอ๋ม

ก็บอกค่ะบอกว่าผลการชนะสูตรของตำรวจที่สหรัฐอเมริกา
ระบุออกมาว่าน้องแอ๋มถูกฆาตกรรม
แต่จนถึงวันนี้ครอบครัวหลีนวรัฐเอง
ยังไม่ได้รับการแสดงความเสียใจ
หรือว่าดูแลอะไรเลยจากทางด้านครอบครัวรูเมด
ที่เป็นผู้ต้องสงสัยว่าก่อเหตุฆาตกรรมครั้งนี้

คุณอาก็บอกว่าทางครอบครัวจะเอาไปไว้ที่วัด
แล้วก็จะขอดูก่อนว่าจะสามารถนำออกมารดน้ำศพได้ไหม
ถ้าเกิดไม่ได้ก็จะต้องนำไปสวดเลย สิ่งนี้เป็นสิ่งเดียวที่ครอบ